ไปสู่ศูนย์กลางของหย่อมฝนหย่อมนี้

สีฟ้าที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ด้านบนคืออากาศเย็นนะครับ
อากาศแห้งนะครับส่วนสีแดงที่เป็นจุด
นี่คือกลุ่มฝนที่มีการก่อตัวด้วยนะครับ

คือมีกลุ่มความชื้นค่อนข้างเยอะนะครับ

เกิดขึ้นสีขาวที่คุณผู้ชมเห็นอยู่

เคลื่อนผ่านบริเวณเวียดนามเข้าลาว
แล้วก็เฉียดมาบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน

คงจะต้องเตรียมรับมือหนักหน่อยหนึ่งนะครับ
เพราะว่าคาดการณ์ว่าจะมีฝนตกค่อนข้างเยอะ

ก็จะมีลักษณะการเคลื่อนที่ที่ค่อยเป็นค่อยไปนะครับ
เพราะว่าพอขึ้นฝั่งปุ๊บเนี่ย
กำลังของหย่อมฝนหย่อมนี้เนี่ยนะครับ
ค่อยอ่อนกำลังลงทีละเล็กทีละน้อยนะครับ
และเมื่อการเคลื่อนตัวที่อ่อนกำลังแบบนี้เนี่ย
จะทำให้การเคลื่อนตัวช้าไปด้วยนะครับ

ก็จะพบว่าก่อนที่พายุจะเคลื่อนที่มาถึงเมืองไทยของเราเนี่ย
ก็จะผ่านแนวภูเขาต่างเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับ

ที่ช่วยดักฝนไว้ให้ไปตกนอกเมืองไทยของเรานะครับ
จะไปตกที่เวียดนามกับลาวซะส่วนใหญ่
นี่คือข้อดีของเมืองของเรานะครับ

ส่วนนี้ครับเป็นสถานการณ์คลื่นลมก็ไม่ค่อยได้รับผลกระทบมากนะครับ
คลื่นลมที่อยู่ทั้งฝั่งอันดามันฝั่งอ่าวไทยเนี่ย

ก็คือคลื่นไม่สูงมากนักนะครับ
แต่ก็จะมีบางจุดถ้าหากขับเรือเลยออกไปหน่อยเนี่ย

ดังนั้นจุดที่ต้องระวังก็คือ
ก็แหล่งน้ำทางธรรมชาติต่างนะครับ
ที่อยู่ในบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย

ใครที่จะออกเดินเรือในแม่น้ำโขง

น้ำค่อนข้างแรงแล้วก็ระดับน้ำค่อนข้างสูงนะครับ

มาเหมาปลาผมไปก็ได้

โอ้โห